ตัวแข็งหมด เดินไม่ได้ ใช่ครับ ผ่าตัดวันแรกออกจาก ห้องมาอยู่พักฟื้นเลยไม่ต้องเข้าห้อง คือคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
เป็นชีวิตปาฏิหาริย์ของพ่อเฒ่าวัย แปดสิบหก ปีนะคะ เดินไม่ได้ คือเจ็บปวดด้วยอาการป่วยเนี่ยร้องไห้ทุกวันจนคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว ถึงขั้นเรียกลูกหลานมาสั่งเสียทำพินัยกรรมจัดงานศพแบบนั้นเลย จนกระทั่งลูกชายบอกว่าพ่อ ลองบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูไหม บนผ่านรูปมือถือนี่แหละในเมื่อลุกเดินไม่ได้อะ อืมค่ะ อืม
ไปไม่ได้ผ่านรูปมือถือนี่แหละหลวงพ่อผอมจังหวัดชัยนาธผลเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะเดินได้เฉย
นี่คือคุณลุงที่บอก นี่คือคุณลุงที่บอกค่ะ
เดินไม่ได้ พ่อเท่าวัยแปดสิบหกปีที่เดินไม่ได้นายประเสริฐทองดีนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่นายประสานทองดีลูกชายนะคะ
พานายประเสริฐกับญาติพี่น้องมาที่วัดโพธาราม
ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
แก้บนหลวงพ่อผอมด้วยไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟอง

แล้วก็คณะกลองยาวร่ายรำแก้บนเก้ารอบ
คือนายประเสริฐเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคเกาะ
ความดันไตเบาหวาน
แล้วก็อีกหลายโรครุมร้าวเลยค่ะ

นายประสานลูกชายบอกว่าปลายปีที่ผ่านมา

เรียกลูกหลานไปสั่งเสียบอกคนไหนให้บวชคนไหนให้ทำอะไร
สินมรดกที่ดินแบ่งอย่างไรแบบไหน
เสื้อผ้าเอาไปรวมกับของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
ลูกชายหัวอกคนเป็นลูกอะเนาะ
เห็นพ่อทรมานอย่างนี้ก็ทนไม่ไหวบอก

จับมือพ่อยกมือไหว้หลวงพ่อผอมกับรูปภาพในมือถือค่ะ

ช่วยพ่อผมกลับมาเดินได้ตามปกติที
บนไปสามวันพ่อเดินได้เลยค่ะ

นายประสานบอกกับนักข่าวของเรานะคะว่า

เพราะคิดว่าพ่อจะไม่รอดแล้ว

ถึงได้ต้องเรียกลูกหลานมาสั่งลาแบบนั้น
ลองฟังเสียงผู้เท่าวัยแปดสิบหกปี
นายประเสริฐทองดีคนนี้หน่อยนะคะ

จะ ให้ลูกหลาน มา
ที่มันบาน สั่งให้เก็บผ้านั่นแหละแกเนี่ยสั่งให้เก็บผ้า

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จำอายุเลยค่ะ
นายประเสริฐอายุแปดสิบหกปีใช่ไหม

เขาก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพร

หนึ่งในนั้นนะคะมีนายประทีบเรืองสูงเนินวัยเจ็ดสิบสี่ปีเป็นคนกรุงเทพ
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจขายเครื่องปรับอากาศนะ
เอาไข่ต้มเอาข้าวต้มมัดแล้วก็จ้างคณะกลองยาวมารำแก้บนเหมือนกันเลย
คือเขาเพิ่งไปผ่าตัดบายพาสหัวใจสามเส้น
และอาการก็ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นตามลำดับ
ก็เลยมาแก้บนเพราะว่าตอนนู้นที่ป่วยหนักเนี่ย
กลัวมากกลัวว่าจะตายกลัวว่าจะนอนป่วยไม่หาย

ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยมากราบไหว้หรอก

ก็เลยมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งหลวงพ่อผอมนี่แหละ
ขอพรผ่านทางรูปในมือถือเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็ผ่าตัดบายพ้าสามเส้น
ผ่านฉลุยร่างกายแข็งแรงเนี่ยแบบนี้เลย